วันนี้วันศุกร์แล้ว เราจะให้คุณผู้ชมพบกับ จ้ะ

มาแล้วค่ะ

พร้อมกับวัตถุมงคลด้านหน้า

ชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ

ทั้งชุดนี้นะคะมีเก้าองค์ นะคะ ค่ะ
ก็คือเป็นหลวงพ่อพระมงคลบพิตรค่ะ
และที่สำคัญนะคะมวลสารเนี่ยก็คือเป็นกระเบื้องหลังคาโบสถ์ของหลวงพ่อ
รับรองว่าศักดิ์สิทธิ์แน่นอนได้ไปนี่คือจัดเต็มเลยเก้าองค์
เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะเนี่ย จะแจกให้กับผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวในวันนี้ที่จะได้รับการดูดวงจากหมอไก่ ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะวันนี้มีผู้โชคดีหนึ่งท่านเท่านั้นแล้วได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปแน่นอน
แต่คนที่ไม่ใช่ผู้โชคดีอย่าเพิ่งถอดใจเพราะวันนี้เราจะมีสามราศีที่มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ
มีเกณฑ์ได้แบบจัดเต็มจัดหนักเลยค่ะหมอไก่
อันดับที่สามเนี่ยก็คือ ราศี
ชาวราศีกันเนี่ยเรียกว่าดวงดีมากในเรื่องของพวกเงินเงินทองทองโอ้โหช่วงนี้เงินทองอู้ฟู่ไหลมาเทมาเลยนะคะค่ะ
นอกจากโชคลาภที่เป็นตัวเงินแล้ว
ยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภในรูปแบบของทรัพย์สินด้วย เฮ้ย
ก็คือในเรื่องของพวกบ้านรถที่ดิน
เป็นพวกสิ่งของเนี่ยมีโอกาสได้ด้วยนะคะ
แล้วชาวราศีกันเนี่ยไม่ใช่ว่าดวงดีแบบระยะสั้น ค่ะ
คือจะดวงดีแบบยาวไปถึงปลายปีหน้าเลย

ใช่ค่ะนะคะก็คือชาวราศีกันเนี่ยเรียกว่ามีเกณฑ์แบบตั้งหลักปักฐานได้ ค่ะ

นะแต่ว่าถ้าสมมติจะถามว่าโชคลาภแบบจัดเต็มจะมาตอนไหน

เหลืออีกสองสามงวดเองนะคะ

หรือนับเป็นเดือนคะ นับ

นะก็คือมีโอกาสได้โชคลาภแบบจัดเต็มในช่วงนี้

ก็คือถ้าสมมติว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าจะมีโอกาสในการทำเงินเข้ามา
ลงทุนก็มีโอกาสที่จะได้ผลกำไรมาก
ถ้าเสี่ยงดวง ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจ โอ้โห

เอาไว้ ก่อนนะชาวราศีกันไม่ใช่ไปถึง จริง

ไก่บอกว่าก่อนปีใหม่กวาดยกแผง เล่นกวาดยกแผง
เอาล่ะยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เพราะว่า แต่ละคนเกิดราศีเดียวกันไม่ได้ว่าจะถูกราศีกันจะถูกทุกคนนะคะ มีสติมีสติ

อันนี้ต้องแบบว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
แต่ว่าก็ราศีกันเนี่ยมีแนวโน้มว่าดวงดีแหละ
ยาวไปจนถึงปลายปีหน้าเลย

นะมาถึงอันดับที่สองได้แก่
ชาวราศีกุม

เป็นราศีของน้องใบตอง

คืออย่างนี้ค่ะชาวราศีกุมเนี่ยช่วงที่ผ่านมา
อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้เงินเยอะ ค่ะ
การเงินอาจจะบางคนอาจจะติดจะติดขัด
นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่การเงินจะดีขึ้น ค่ะ อื เออ
นอกจากนี้มีโอกาสได้โชคลาภอีกด้วย
อย่างช่วงนี้เนี่ยช่วงใกล้ปีใหม่แล้ว
บางคนอาจจะมีการแบบไปจับรางวัลจับฉลาก
ก็มีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่
นะคะอาจจะไปล้วงหายจับรางวัล อะไรพวกนี้อุ๊ย

สอยดงสอยดาว
หรือว่าอาจจะได้ของขวัญของ ฝาก ค่ะ
หรืออาจจะมีคนพาไปเลี้ยงข้าว

ก็มีโอกาสที่จะ ได้รับของรางวัลแบบรางวัลใหญ่ๆ ค่ะ
ครับ อ๋อ ถือว่าดวงดีมาก
เขาได้ประจำนะ ช้อนส้อมเนี่ยตามงานสอยดงสอยดาวเนี่ย ค่ะ

ใช่ไหม

นี่ น้ำส้มไหมน้ำส้ม

ดิฉันจะไปงานสอยดาวบ่อยๆต่อจากนี้ ค่ะ
มาดูคนที่จะมีโชคมีลาบอันดับหนึ่งกันบ้าง

ชาวราศีพิจิกนั่นเองนะ เย้
สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงโอ้โหมีโอกาสได้ลาภแบบจัดเต็ม

ในช่วงนี้คือชาวราศีพิจิกเนี่ย
มีโอกาสที่จะได้ลาภจากสองทาง ค่ะ
ทางแรกนี่ก็คือลาภจากการทำงาน
ก็คืออาจจะมีโอกาสในการทำธุรกิจเข้ามา

ก็เลยทำให้ได้เงินเยอะขึ้นนั่นเอง อืม
ลาภอีกทางหนึ่งก็คือลาภจากการลงทุนระยะสั้น

ที่แบบว่าจะได้ ได้ลาภแบบว่าตามที่ใจปรารถนา
นะคะแล้วถ้าสมมติว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเมื่อก่อน
อาจจะเคยลงทุนอะไรมาไว้
ก็มีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการลงทุนนั้นแล้ว อ๋อ
ซื้อกองทุนซื้อหุ่นซื้ออะไรต่างนานา

ถูกต้องแล้วยินดีกับสามราศีที่ดวงดีดวงเฮง

เพราะว่าหมอไก่เขามีเคล็ดลับเสริมดวง
ที่ทำแบบทำได้ทุกราศีแน่นอน
สำหรับราศีอื่นก็เสริมดวงแบบนี้ได้ใช่ไหมคะหมอไก่
ได้ค่ะหรือว่าสามราศีตะกี้ดวง ดีแล้ว ค่ะ

ก็คือเราไม่ควรจะจ่ายเงินในช่วงเช้า
ของวันที่เราเนี่ยจะไปเสี่ยงดวงหรือไปลงทุน

ช่วงเช้านี่คือถึงกี่โมงยังไงคะ

ใช่ค่ะแต่บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยแล้วจะไปจ่ายตลาดไปซื้อ ข้าว ซื้ออะไร เออ นั่นน่ะ สิคะ
นั่นมันเงินเล็กน้อย ไม่เป็นไรนะคะ อ๋ อ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะจ่ายเงินเป็นก้อนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย ไม่ไม่ควร ค่ะ อื
ถึงแม้ว่าไม่ใช่เงินสดจะเป็นเป็นเป็นการเซ็นเช็คหรือว่าเป็นการโอนเงิน ก็ก็ถือเหมือนกัน ค่ะเออ
ครับ ค่ะ นะก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าเป็นเงินมูลค่ามากเนี่ย เราควรจะหลีกเลี่ยงในการจ่ายในช่วงเช้า อืม
นะเพราะอย่างคนจีนเขาถือมากเลยว่า ถ้าสมมติว่าเราจ่ายเงินในช่วงเช้าเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินตลอด ค่ะ อ๋อ
ไปลงทุนอะไรก็มีแต่จะเสีย ค่ะใช่ค่ะก็คือให้หลีกเลี่ยงไป อืมอ๋อ ค่ะ
หลีกเลี่ยงการจ่ายเงินหนักๆในช่วงเช้าแบบ นี้นะคะ แล้วมีอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือใช่ค่ะ
ในเรื่องของการใส่เสื้อ อ่าใส่เสื้อเนี่ย อ่า สำคัญนะมันมีผลใส่ เสื้อ เหรอ นี่ ดิฉัน ทำบ่อยมาก จริงๆ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าในวันนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะไปเสี่ยงดวงหรือว่าจะไปลงทุนอะไรเนี่ย
แนะนำว่าให้ใส่เสื้อสีตามนี้ตามวัน เกิด อ่า ถ้าสมมติว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย ค่ะ อ๋อ ยังไง
ให้ ใส่เสื้อสีม่วง นะคะคนที่เกิดในวันจันทร์ให้ ใส่เสื้อสีส้ม อืม อ๋อ ค่ะ ครับ
คนที่เกิดในวันอังคารนะคะให้ใส่เสื้อสีเทา คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยพุธจะมีสองพุธนะคะมีพุธกลางวันกับพุธกลางคืน พุธกลางวันเนี่ยให้ใส่เสื้อสีฟ้า นะคะพุธกลางคืนเนี่ยให้ใส่เสื้อสีชมพู คนที่เกิดในวันพฤหั จ้ะ ค่ะ ครับ อ่า โอ้
สบดีให้ใส่เสื้อสีเหลือง คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะให้ใส่เสื้อสีเขียว ครับ
แล้วก็คนที่เกิดในวันเสาร์ให้ใส่เสื้อสีแดง
ลองทำตามนี้ดูเผื่อว่าจะมีโชคมีลาบนะครับ
ในแต่ละวันที่เกิดก็แตกต่างกันออกไปแล้วถ้าใครฟังไม่ทัน
หมอไก่พูดเร็วจังเลย ไปดูย้อนหลังได้ในแฟนเพจของเรา เนี่ย
ถูกต้องแล้วนะคะ ใช่ มาดูเคล็ดลับอีกข้อหนึ่ง
ยังไม่หมดเลยนะยังมีอีกข้อนึงที่สามารถทำกันได้ง่าย
ก็คือเรื่องของทิศทางต่าง อ่าใช่ค่ะอ่าในเรื่องของการกระตุ้นดาวโชคลาภ ทิศทาง ๆยังไง
ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยดาวโชคลาภเนี่ยมันจะมีการจรหมุนเวียนเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
มันจะไม่ซ้ำกันตลอดนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน อืม
ดาวโชคลาภเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ก็ให้เราเนี่ยกระตุ้นทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านเรา
หรือว่าโต๊ะทำงานของเรานะด้วยของที่มีการเคลื่อนไหว
ถ้าสมมติว่าเป็นโต๊ะทำงานเนี่ยเราอาจจะวางพวกปรินเตอร์ก็ได้ ค่ะ
หรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรที่มีการกระตุ้น
หรือว่ามีพวกมีเครื่องจักรหรือ ว่าอาจจะเป็นพวกนาฬิกาก็ได้ ค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมดวง นะคะถือว่าดีมาก ครับ

ตามแบบฉบับเคล็ดลับที่หมอไก่บอกมานะคะ

ได้แก่ครูวารีศรีเจริญค่ะแต่คุณครูบอกอย่างนี้ค่ะรบกวนหมอไก่คะดูดวงให้ลูกสาวหน่อย
ลูกสาวชื่อว่านราวลีศรีเจริญวัยเบนเจเพศ
คุณแม่เป็นห่วงมากตอนนี้ ลูกสาวเกิดวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที ครับ
ถามมาหมดเลยเรื่องของการงานการเงินแล้วก็พื้นดวงชีวิตค่ะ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

ที่แบบแย่แค่ไหนเนี่ย เขาก็สามารถเอาตัวรอดได้นะ ค่ะ
แต่ว่าดวงของเขาเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการพัดถิ่น
คือถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยยิ่งไปอยู่ไกลจากถิ่นที่เกิดเท่าไหร่เนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วมีโอกาสที่อาจจะแบบไปอยู่ไกลถึงต่างประเทศเลย
อ่าคุณแม่สบายใจได้นะคะ
อันนี้คือถามรวมนะหมอไก่คะ
คนที่เกิดเดือนเมษาเนี่ยพื้นดวงจะคล้ายแบบนี้ไหมคะ?

จริงๆแล้วแต่ แล้ว แต่ใช่ไหมคะเออไม่ใช่ว่าทุกคนสำหรับ คนที่เกิดเดือนเมษาจะเหมือน กันนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ แล้วแต่ คนเนาะ ค่ะ
ปีเดียวอดทนหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านพ้นไป
เพราะว่านี่เลยค่ะหมอไก่จัดเต็มให้เลย
ใช่ค่ะเป็นหลวงพ่อพระมงคลบพิตร นะคะ ค่ะ

มีก็คือแบบว่าทางวัดเนี่ยเขาสร้างมาจำกัด

แล้วก็ในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลย

ได้รับไปแล้วต้องมีวิธีบูชาอาราธนายังไงบ้าง
เวลาที่ได้ไปนะคะก็คือให้อยู่ที่ที่ที่สงบนะคะ
ทำจิตใจให้สงบอย่าคิดเรื่องอื่นมีสมาธิค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็คือเอาหลวงพ่อขึ้นมาอาราธนานะคะ
แล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิด นะอธิษฐานเลย ค่ะ
อยากจะขอในเรื่องอะไรถ้าสมมติว่าเราติดขัดเรื่องงาน
ก็ขอให้การงานของเราเนี่ยสะดวกราบรื่น

ค่ะ ค่ะก็เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ให้ได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป
เป็นกำลังใจให้ครูวารีแล้วก็คุณนราวลีด้วยนะคะ

ขอบคุณหมอไก่ครับ